คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
คือเกิดเหตุเครื่องบินเล็กตกที่จังหวัดภูเก็ต
แล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตสองราย แล้วก็ผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสสองคน
ตอนนี้ก็มีความคืบหน้าในการที่คณะกรรมการสอบสวนอากาศยานอุบัติเหตุ
เข้าตรวจสอบซากเครื่องบินเล็กแล้ว
เพื่อหาสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุที่ชัดเจน
ขณะนี้ยังไม่สามารถสรุปว่าเกิดจากอะไร
จะต้องรอผลการสอบสวนอย่างละเอียดก่อน
เพราะว่ามีการเปิดเผยออกมาว่า
กัปตันเองก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีประสบการณ์อย่างสูง
ในการที่จะขับเครื่องบิน
ขณะที่ตัวครูฝึกเองที่ขึ้นไปด้วยที่เสียชีวิตด้วย

แต่ในขณะที่เครื่องบินล่อนลงจอดเนี่ย
สงสัยว่าอาจจะมีลมแรงทำให้เสียการทรงตัว
แล้วก็อาจจะทำให้ตกจนมีเหตุให้ผู้เสียชีวิตนะครับ

ก็คือบริเวณด้านหลังหมู่บ้าน

ตำบลป่าคลอกอำเภอทะลังจังหวัดภูเก็ต

เพื่อหาสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้
โดยจะต้องตรวจสอบซากเครื่องบินอย่างละเอียด
พร้อมกับเก็บตัวอย่างและก็หาวัตถุพยานที่เกี่ยวข้องรวมถึงการตรวจสภาพภูมิประเทศโดยรอบกับที่เกิดเหตุด้วยนะครับ
โดยจะนำข้อมูลที่ได้ไปใช้กับคอมพิวเตอร์กราฟิกจำลองสถานการณ์
ซึ่งต้องเชิญบริษัทผู้ผลิตเครื่องบินจากประเทศออสเตรเลียมาร่วมตรวจสอบสภาพเครื่องยนต์ด้วย
ว่ามีความผิดปกติหรือไม่
ต่อมาเจ้าหน้าที่ได้ทำการย้ายซากเครื่องบินออกจากจุดเกิดเหตุแล้วนะครับ
แล้วก็นำไปเก็บไว้ที่วิทยาลัยเทคนิคทะลางหลังจากที่ได้เก็บหลักฐานแล้วเสร็จ
ส่วนเจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่งได้เดินทางไปร่วมชนะสูตรศพนายวัฒนาถิ่นพังงาซึ่งเป็นกัปตันอายุ หกสิบเก้า ปี
คนเสียชีวิตนะ แล้วก็อีกหนึ่งคนก็คือเรืออากาศโทนรินทวีวัฒน์อาจารย์พิเศษของวิทยาลัยเทคนิคถลางอายุ หกสิบแปด ปี
และยังเข้าเยี่ยมผู้บาดเจ็บสองคน คือนายอาเดลสแมร์และก็นางสาวอรวรรณจินดารัตน์นักเรียนวิทยาลัยเทคนิคถลาง
พร้อมสอบปากคำเพื่อหาหลักฐานถึงสาเหตุของเครื่องบินตก คือในวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยทางด้านของอาจารย์พิเศษก็คือครูฝึกนะฮะ ได้พานักเรียนของวิทยาลัยเทคนิคถลางเนี่ย ไปดูงานการบินแล้วทีนี้ก็ให้ขึ้นบินจริง โดยกัปตันซึ่งเป็นกัปตันที่เป็นผู้เชี่ยวชาครับ ครับ ค่ะค่ะ ญเนี่ยเป็นผู้บิน ครูฝึกก็นั่งข้างๆกัปตัน และก็ให้นักศึกษาของวิทยาลัยเทคนิคถลางเนี่ยขึ้นไปด้วยสอง ครับ ครับ
แต่ปรากฏว่าเกิดเหตุเครื่องบินขณะร่อนลงเนี่ยลมแรงแล้วก็มีอาการส่ายจนกระทั่งหัวทิ่มหัวปัก เป็นอุบัติเหตุครั้งนี้นะครับและทำให้ทั้งครูฝึกแล้วก็กัปตันเนี่ยเสียชีวิต ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเขาก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุวันเสาร์นะเขาบอกว่าคือนักบินเนี่ยมีประสบการณ์เป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆ นะครับดังนั้นสาเหตุค่ะ น่าจะเกิดจากเรื่องของสภาพอากาศที่แปรปรวนแล้วก็ลมแรงนะครับโดยศพของกัปตันวัฒนาเนี่ยญาติได้นำมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดโสพลวนารามห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ
โดยมีนายนรพัฒน์ปลอดทองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตก็ไปร่วมพิธีรดน้ำศพท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้านะครับ แสดงความเสียใจกับญาติของผู้เสียชีวิต ด้วยนะคะ ใช่ นะครับ